วันนี้เนี่ยนะที่เราต้องเล่าให้ฟัง
เพราะบางเรื่องบางราวกับอุบัติเหตุ

มันเป็นอุทาหรณ์สอนใจบางอย่าง
ใช่เพราะว่าจะขับรถขับราไปไหนเนี่ย
รถใหญ่ก็ต้องระวังรถเล็ก
รถเล็กก็ต้องดูรถใหญ่เขาด้วยคุณผู้ชม

ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ดูภาพกันไปแล้วหนึ่งรอบ

คุณผู้ชมเห็นรถบรรทุกน้ำหกล้อเนี่ย

รถมันกำลังจะเลี้ยวออกมาจากซอย

พุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้คุณผู้ชม

มองเห็นหรือเปล่าหรือก้มดูอะไรไหมหรือยังไงอะค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้มันก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเหมือนกัน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดบริเวณถนนจรรยานนท์อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็คือคุณศิวพัฒน์หงสกุลและคุณอาทิตพลจิตสำนึกนะคะ
ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาก็รับตัวไปส่งโรงพยาบาลบางปะกงค่ะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกน้ำหกล้อว่ายังไงล่ะก็คือคุณพี่เสรีรุ่งอรุณ
พี่เขาเห็นเหตุการณ์เต็มตาแล้วนะเพราะกำลังจะเลี้ยวรถนะคะ
พี่เขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วย
เนี่ยนะก็ต้องให้ข้อมูลแหละว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาจากไหนจะไปทางไหน
แล้วมีมอเตอร์ไซค์มาอย่างน้อยภาพจากกล้องวงจรปิดก็ใช้เป็นหลักฐานได้ในการที่จะดำเนินคดีต่อไป
แต่อย่างน้อยนะคะเรื่องของการสูญเสียเนี่ยก็ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
มีเพียงการบาดเจ็บนะคะก็เชื่อว่าคงเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขับขี่มอเตอร์ไซค์
ให้เพิ่มความระมัดระวังรวมถึงคนขับรถใหญ่ด้วยก็ดูให้ดีมากขึ้นด้วย
จากคลิปนี้อีกหนึ่งอย่างที่ต้องฝากเตือนกันก็คือเรื่องของหมวกกันน็อก

อันนี้อาจจะโดนอีกหนึ่งข้อหานะคุณผู้ชมไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครเลยก็ตาม
เราจึงได้นำเสนอกันแบบนี้ทุกวันนั่นก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ